มันท่าอะไร ทำอะไร เดี๋ยว มันไม่ใช่แล้ว พยายามจะทำแบบคุณลุง เต้น
ได้แค่นี้ มันเหมือนคุณเป็นโรคอะไรบางอย่าง พอแล้ว เอามาพูดคุยกันหน่อยในช่วงนี้
เชื่อว่าหลายคนรอคอยช่วงนี้แล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของอาหารการกินดับร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอตอบไลน์นิดนึงมีคนไลน์มาเยอะมากเลย
ศัพท์ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ เขาถามว่าเราสองคนไปไหนในช่วงสงกรานต์
ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ในรายการนี้แหละถูกต้องครับ
อยู่แบบนี้กันสดทุกวันไทยรัฐทีวีของเราไม่มีปิดสงกรานนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็สามารถไลน์มาคุยกับเราได้แล้วก็บอกกันหน่อยว่าไปเที่ยวที่ไหนมา

ต้องแล้วแล้วก็มีข้อความส่งมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
รวมถึงบอกว่าดีใจกับน้องเมย์ด้วยอันนี้เยอะมากที่เราเห็นกัน
อันนี้สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงข่าวกีฬา
เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเรื่องราวของน้องเมย์ได้แบบถึงกลืนเลยทีเดียว
ติดตามกับทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวมีความคืบหน้ามาฝากแน่นอนนะครับ

มาของกินกันก่อนเลยดีกว่านะคะโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้นะ
หลายคนต้องเคยทานข้าวแช่เป็นอาหารดับร้อนในช่วงหน้าร้อน
แล้วก็ไม่ได้หาทานได้ง่ายแล้วนะคะในปัจจุบันนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เขายังคงมีประเพณีการทำข้าวแช่กันอยู่
ซึ่งลูกหลานที่ไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างพื้นที่
ก็จะกลับบ้านมาช่วยกันทำข้าวแช่รับประทานกันในครอบครัวค่ะ
แช่นานไหม ไม่นานถ้าแช่นานก็จะเปื่อย
อันนั้นไม่ใช่ไก่ตุ๋นหมูตุ๋นนะคะนี่ข้าวแช่ค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านตำบลบางมะฝ่ออำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ต่างเดินทางกลับถิ่นบ้านเกิดกันในช่วงเทศกาลสงคราน
เพื่อร่วมกันทำข้าวแช่และอาหารทั้งห้าชนิดชนิดกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเลยนะคะ
เพื่อเป็นการเตรียมถวายเพลงพระและก็บรรดาผู้ที่มาเยือนในงานสงกราน
ณวัดบางมะฝ่อตำบลบางมะฝ่ออำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่สิบสี่เมษายนของทุกปีแบบนี้นะคะ
ประเพณีข้าวแช่ของชาวตำบลบางมะฝ่อค่ะถือได้ว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นเก่าแก่เลย
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ขณะที่นางบุญยังไม้หอมอายุเจ็ดสิบเก้าปีบอกว่า
ผู้คนในหมู่บ้านที่ไปทำงานได้เงินเดือนดีๆหรือว่าไปใช้แรงงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดอื่นๆ
ก็ต้องกลับมาช่วยงานประเพณีท้องถิ่นกันทั้งหมดเลย
ในงานเทศกาลสงกรานแบบที่เห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสได้พบปะเจอหน้ากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากับทางครอบครัวมากที่สุด
ทั้งยังเป็นการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันอีกด้วย
คนบ้านนี้ก็ทำเป็นอยู่คนบ้านนี้บ้านอื่นทำไม่เป็น

เขาก็มาช่วยกันทำแล้วก็เอาไปวัดไปเลี้ยงพระ
สำรับใครสำรับมันไงบ้านละบ้านละสำรับสำรับ
โชว์ของเก่าเอาลูกสาวมาหาบมาอะไรกัน
ไปทำงานอยู่กรุงเทพอะ เออไปทำงานอยู่กรุงเทพเป็น เจ้าใหญ่
นายโตก็ไม่ลืมบ้านนะกลับมาทำประเพณีของตัวเอง
ก็เป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณโบราณเกิดมาก็เห็นเขามีเขาแช่อยู่อย่างเงี้ย
ข้าวแช่เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้หาทานง่ายนะ ใช่หาทานได้ยากแล้ว
ราคาก็สูงมากด้วยนะคะในปัจจุบันนี้นะคะ
ไปดูหน่อยว่าเขาทำยังไง อ่าวิธีทำข้าวแช่นะคะ
จะเป็นข้าวสวยหุงสุกแช่อยู่ในน้ำต้มดอกมะลิ
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งลอยอยู่ในภาชนะนะคะ
โดยข้าวแช่เนี่ยจะกินคู่กับกับข้าวห้าอย่างด้วยกันได้แก่
หมูฝอยหวานปลาเกลือทอดคลุกน้ำตาล อันนี้ผมชอบมาก
ถูกต้องกระเทียมดอกผัดไข่นะคะผักกาดเค็มผัดไข่
และหมูทอดกะปิดิฉันชอบอันนี้ค่ะ
ส่วนวิธีการรับประทานนะคะเขาบอกว่าเวลาจะทานเนี่ย
จะต้องกินกับข้าวก่อนนะอย่าเพิ่งกินข้าว
หรือว่าอย่าเอากับข้าวไปใส่ในน้ำครับ
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากินกับข้าวก่อนเนี่ยแล้วก็กินข้าวตามทีหลังเนี่ย
จะได้รสชาติความอร่อยแล้วก็ความเย็นชื่นใจอย่างครบถ้วน
ไม่ว่าใครที่ได้ลองทานแล้วจะต้องติดใจกันทุกรายแน่นอน
คือดูแล้วก็มันน่าจะหอมแน่เลย
มันต้องหอมแล้วก็เย็นแล้วก็ชื่นใจ
ดิฉันอยากทานแล้วอะ
หาได้ที่ไหนในกรุงเทพตอนนี้เนี่ย

อย่างที่คุณยายบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเกิดมาก็รู้จักกับข้าวแช่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นกำเนิดมันเก่าแก่ขนาดไหน
แต่ว่าเราเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานก็สืบทอดประเพณีอันดีงามเอาไว้แล้วกันนะคะ
ใช่มีอาหารได้ทานอร่อยแล้วก็
จริงข้าวแช่เนี่ยน่าจะมาจากในวังสมัยก่อน
เพราะวิธีการทำแต่ละอย่างต้องใช้ความประนีตแล้วก็ละเอียดมาก
ไม่ใช่ทำง่ายข้าวก็ต้องขัดต่างนานา
น้ำก็ต้องอบควันเทียนโอ้ตาย
แต่มันน่าอร่อยไงทานข้าว แล้วมัน หอมมะลิ ไปด้วยนะครับ ใช่ คุ้มค่า ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอาหารที่จะพาไป
คุณผู้ชมครับไม่ได้แต่อร่อยแค่อาหารนะครับ
บรรยากาศรอบข้าง โอ้โห อร่อยด้วย บรรยากาศก็อร่อย
มันน่าดูน่าชมจะไปกินได้ยังไงล่ะบรรยากาศรอบ
เขาบอกว่าไปกินบรรยากาศอะไรอย่างนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจ
พาไปที่จังหวัดยะลานะครับคุณผู้ชมครับ
ที่นั่นเขามีก๋วยจั๊บกลางลำทานทานก๋วยจั๊บร้อนอร่อย
เอา เท้าแช่น้ำ เย็นๆ โอ้โ ห อร่อย โอ้ โหชิลๆส บายๆนี่ เลย
ตามที่เห็นในภาพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ใช่ ฟังไม่ผิดแน่นอนคุณผู้ชมนี่แหละคือที่นี่เลย
นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับไปนั่งกินก๋วยจั๊บกลางลำทาน
พร้อมกับแช่เท้าในลำคลองแม่น้ำปัตตานีภายในตำบลไอเวงตำบลเบตงจังหวัดยะลาครับ
เขาบอกว่าเย็นสบายมากโอ้ยเรื่องนี้ไปเห็นในแฟนเพจไง
ซึ่งก็มีทะเลหมอกไอเวงได้โพสต์ภาพร้านก๋วยจั๊บ
ซึ่งก็ทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากนะครับในโลกออนไลน์ครับ
ซึ่งก็มีท่านทหารพรานพร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่คอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะครับ ค่ะ
เรื่องนี้ครับนางสาวราฮายูซาลังเจ้าของร้านก๋วยจั๊บ
บอกว่าเปิดร้านมาได้ประมาณ สิบสอง วันครับ เริ่มแรกขายวันละ ห้าถึงหก กิโลกรัมต่อวัน
แต่พอมีคนนำภาพร้านก๋วยจับกลางลำทานออกไปให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันเนี่ย
นักท่องเที่ยวสนใจแล้วก็มาแวะกินก๋วยจั๊บกันมากขึ้นครับ
โดยใช้ก้อนหินที่เป็นที่นั่งนี่แหละครับนั่งกันแบบสบายตามธรรมชาติ
คือไม่ได้มีโต๊ะไม่ได้มีเก้าอี้แต่ว่านั่งบนโขดหิน
ถูกต้องครับนักท่องเที่ยวนี่ยังสามารถลงไปแหวกว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นมากินก๋วยจับต่อได้ด้วย
กินค้างไว้อยากเล่นน้ำลงไปได้เลยเหรอคะ?

นอกจากนี้เขายังมีนี่นะครับร่องแก่งชมธรรมชาติริมฝั่งคลองได้อีกด้วยนะครับ

ชาวมาเลเซียก็มีมีพี่ๆจากกรุงเทพ

แต่ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ

แต่ถ้าราคาเริ่มต้นของเด็กๆก็ ยี่สิบ บาท
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆเขาจะกินพิเศษ
ก็สามสิบห้า สี่สิบ ทำตามใจลูกค้าเลยอะค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าของร้านยังบอกอีกว่า
ทางร้านเนี่ยจะเน้นความสะอาดอร่อยนะครับ

ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดโดยไม่ทิ้งขยะลงในลำคลอง

และนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากลูกค้าเลยครับ
เพราะทุกคนเนี่ยเขาอยากให้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันสะอาด สะอ้าน อ๋อ
ก็ช่วยกันรักษาธรรมชาติอย่างนี้ต่อไปนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปชิมก๋วยจั๊บของร้านแห่งนี้นะครับ
ยังได้ชมความงามของทะเลหมอกไอเยเวง
ที่สามารถเดินทางไปชมได้ตลอดทั้งปีครับ
โดยนักท่องเที่ยวนอกจากจะตั้งตารอชมพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าแล้ว
จากนั้นครับยังได้เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลอายเวง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้าบ้านวังใหม่

แล้วก็การให้บริการร่องแก่งด้วยห่วงยาง
แล้วก็พายเรือขยักเพื่อคลายร้อนในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวดีในช่วงของเทศกาลสงกรานแบบนี้นะ
จริงถ้าเกิดว่าใครว่างไม่ต้องเป็นช่วงสงกราน
ก็ยังสามารถไปรับประทานกันได้นะคะ
ดิฉันเห็นหลายข้อความที่ส่งมาผ่านทางไลน์
บอกว่าก๋วยจับน่าทานบรรยากาศดี
มีท่านหนึ่งบอกว่าก๋วยจั๊บเนี่ยเป็นเมนูโปรดของยาวีด้วย

นี่ก็เป็นความรู้หนึ่งที่เห็นคุณผู้ชมส่งมาแบบนี้

ถูกต้องแล้วแล้วมีสถานที่เด็ดอะไรก็แนะนำกันมาได้นะคะ
จากของขาวแล้วต้องมาทานของหวานกันบ้าง
เป็นของหวานอีกหนึ่งชนิดที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำนะคะ
สำหรับชาวเชียงใหม่ซึ่งขนมชนิดนี้เขาเรียกกันว่าขนมปาด
ขนมปาด ปาด ปาดนี่แหละ ใช่แล้ว
วิธีการทำของเขาก็คือการปาดนั่นเองนะคะ
แต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ
ชาวบ้านบ้านปงเหนือหมู่สองตำบลปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีทั้งคนเท่าคนแก่คนหนุ่มสาว
ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำขนมปาด

อันนี้คุณยายปาดเข้าปากด้วยนะคะ
นี่ทานให้ดูเลยใช่ไหม
จริงแล้วคุณยายคงจะชิมก่อนไงนะ
ซึ่งก็อันนี้เป็นขนมโบราณพื้นเมืองของทางภาคเหนือนี่แหละค่ะ
จะมีการทำปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นในช่วงเทศกาลสงกรานหรือว่าปีใหม่เมือง

เป็นการนำไปถวายพระนั่นเองนะคะ
โดยกรรมวิธีเริ่มแรกมาดูวิธีการทำ

นำข้าวเหนียวที่ได้จากการหมักไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงมาตำที่ครกกระเดืองขนาดใหญ่
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีการใช้ครกกระเดืองตำนะคะ
หรือว่าที่ชาวล้านนาเรียกกันว่าครกมอง
แล้วก็ใช้ชายหนุ่มเหยียบตำข้าวให้ป่นจนเป็นแป้ง
ก่อนมาร่อนออกแล้วก็นำแป้งไปนวดกับน้ำ

นี่แหละค่ะจากนั้นนะคะนำน้ำตาลอ้อยมากวนบนกระทะ
นี่คือน้ำตาลอ้อยและก็ใส่แป้งลงไปค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่นะคะโดยขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ
ฟังดีนะคะต้องใช้หลายคนนะคะ
ใช้ไม้ไผ่เขาเรียกว่าพายไม้ไผ่เนี่ย
วนสลับกันไปมาเพื่อให้แป้งเข้าเนื้อน้ำตาล
ดูไปดูมาคล้ายกะละแมซึ่งมีคุณผู้ชมส่งมา
เมื่อสักครู่ทางไลน์บอกว่าเหมือนกะละแมเลย
ลักษณะการทำคล้ายกันแต่กะละแมจะมีการใส่กะทิลงไปด้วยนะคะ

ไม่อย่างนั้นเขาบอกว่าแป้งขนมจะติดแล้วก็ไหม้
หนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ถูกต้องแล้วต้องมีความพยายาม
ไปเกือบชั่วโมงส่วนผสมต่างเริ่มเข้ากันเป็นเนื้อเดียว
ได้ขนมเหนียวสีน้ำตาลอ้อยแบบนี้หอมงาแล้วก็มะพร้าว
ตักทั้งร้อนขึ้นจากกระทะค่ะวางลงในถาดที่ปูด้วยใบตองตึง
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นกันแล้วนะคะแล้วก็ใบตองตึงต้องทาน้ำมันมะพร้าว
หรือว่าน้ำมันพืชเพื่อป้องกันขนมติดใช่แล้ว
อันนี้คือครกกระเดืองนะคะที่มีการตำอยู่ อันนี้ต้องระวังนะ
ระวังมือนะคะถ้ากวนไม่เป็นนี่ตำมือกันเลยนะคะ มือเละเลยล่ะ
ใช่แล้วก็ต้องระวังกันด้วยนะคะหลังจากที่นำมาวางบนใบตองที่ทาน้ำมันแล้ว
อะยังไง เราก็จะใช้ใบตองอีกหนึ่งใบ ครับ
วางทับบนขนมแล้วก็ออกแรงกดให้ขนมเนี่ยแผ่แบบแผ่นบางแบนไปเลย
มันเลยเป็นที่มาของคำว่าปาดหรือเปล่า ถูกต้องนี่แหละวิธีการที่เราเรียกกันว่าขนมปาดนะคะหลังจากนั้นตากให้แห้งก่อนที่จะโรยงาแล้วก็นี่เป็น
เรียบร้อยค่ะ ถ้าหากว่าใครได้ชิมรสชาติก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยหวานหอม โอ้ยดิฉันกลืนน้ำลายไปด้วย ครับ
นี่เป็นขั้นตอนนี่หลังจากที่เขาลงมาวางบนใบตองแล้วนะคะ
ด้านนายประพันธ์วิชัยคำอายุสามสิบห้าปี
ชาวบ้านบ้านปงเหนือเปิดเผยว่าขนมปาดเป็นขนมที่ทำยาก
แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านจึงทำให้การทำขนมปาดเนี่ย
อนหายไปบ้างเหลือเพียงไม่กี่แห่งที่ยังคงทำแบบหมู่บ้านโปงเหนือ
ซึ่งก็มีสองจุดเท่านั้นที่ยังทำอยู่ในปัจจุบันค่ะ อะทั้งนี้ทั้งนั้น
หลังสงกรานต์แบบนี้ถ้าใครยังมีเวลา แนะนำให้ ไป ครับ ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะคะลองไปดูว่าวิธีการทำขนมแบบโบราณอาหารแบบโบราณต่างๆนานา
เราไม่ค่อยพบเห็นในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็รสชาติมันก็เป็นยังไงด้วย
ฉันก็ไม่เคยทาน ก็เหมือนได้ไปเหมือนกันเนาะ ถ้าไม่ได้ไปก็ดูกับตลอดข่าวนี่แหละ
หลายคนก็บอกว่าดูแล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยวถึงไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ยังได้ดูรายการตลอดข่าว
มีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ